เราจะไปที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ

คนบันเทิงมากันแน่นแล้วนะฮะตอนนี้ครับ
ติดตามการรายงานสดจากคุณกริตภัทรผิวระมนครับ
ผู้สื่อข่าวรายงานจากที่นั่นฮะ
คุณผู้ชมครับพิธีไว้อาลัยคุณแตงโมนิดาในวันนี้นะครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าคนบันเทิงคนสนิทคนใกล้ชิดรวมถึงแฟนคลับนะครับ
ทยอยเดินทางมาร่วมพิธีไว้อะไรในช่วงเย็นกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
และจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คือบริเวณหน้าหอประชุมนะครับ
ที่จะมีการจัดงานพิธีไว้อะไรคุณตังโมทางด้านใน
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่าทางด้านหลังของผมนี้เป็นซุ้มนะครับ
ที่สวยงามมากนะครับจัดเพื่อระลึกถึงความสวยงามของคุณตังโมในช่วงที่กำลังมีชีวิตอยู่
คุณผู้ชมจะเห็นนะครับอย่าให้กล้องแผ่นไป
จะมีรูปคุณแตงโมนะครับนะครับแล้วก็ตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้สีขาวนะครับ
หลายพันหลายชนิดเลยนะครับมี ริ้วผ้านะครับที่สวยงามออกในแนวสีโทนโอรสนะครับ
รวมไปถึงการตกแต่งด้วยแสงไฟแชนเดอเรียนะครับ
มุมนี้นะครับนอกจากจะเป็นการระลึกถึงความสวยงามของคุณแตงโมในช่วงที่มีชีวิตอยู่แล้ว
คนที่เดินทางมาบริเวณหน้างานจะมีโอกาสได้มาถ่ายรูปที่บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้มีแขกผู้มีเกียรตินะครับ ศิลปินดาราเพื่อนสนิทที่ทยอยขึ้นมาตรงนี้นะครับ
ได้มีการถ่ายรูปเพื่อระลึกถึงคุณตังโมกันหลายคนเลยทีเดียวครับ
เราต้องบอกนะครับว่าตลอดทั้งวันที่ผ่านมานี้นะครับมีคนสนิทคุณตังโมทยอยเดินทางมาร่วมไว้อาลัยกันหลายท่านทีเดียวนะครับ
หนึ่งในคนที่ถูกจับตาในการมาร่วมงานครั้งนี้ก็คือคุณกระติกนะครับเพื่อนสนิทผู้จัดการส่วนตัวคุณแตงโม
แล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์บนเรือในคืนวันเกิดเหตุคุณกระติกครับเดินทางมาเพียงคนเดียวเงียบครับ
เธอได้ขึ้นมาบริเวณด้านบนอาคารเข้าไปในห้องประชุมในสถานที่ที่จัดพิธีไว้อาลัยนะครับ
จังหวะนี้นะครับคุณกระติกนำดอกไม้ไปวางที่บริเวณปลายเวทีครับ
ก่อนที่จะมานั่งบริเวณเก้าอี้ในห้องประชุมคุณกระติกนะครับนั่งอยู่ตรงนี้พักใหญ่ก้มหน้า
แล้วก็มีอาการสะอื้นนะครับคล้ายคนร้องไห้ซึ่งคุณกระติกครับได้นั่งอยู่ตรงนี้เป็นเวลาหลายนาที
ก่อนที่จะมีทีมงานนะครับที่คาดว่าน่าจะเป็นคนรู้จักเธอเข้ามากอดปลอบอีกครั้งหนึ่ง
ซึ่งหลังจากที่คุณกระติกนะครับ ได้ตัดสินใจ เดินทางกลับทันทีนะครับ
หลังจากที่เข้ามาวางดอกไม้แล้วเธอไม่ได้อยู่ร่วมพิธีในช่วงเย็นนะครับ
ให้หลังคุณกระติกไม่ถึงชั่วโมงครับทางคุณแม่พนิดานะครับคุณแม่ของคุณตังโม
คุณแม่ก็ได้ขึ้นไปตรวจตราความเรียบร้อยภายในพิธีด้านบนนะครับ
ส่วนคุณดายศครับพี่ชายคุณตังโมเดินทางมาถึงเมื่อสักครู่นะครับ
เจ้าตัวเนี่ยได้พูดกับสื่อสั้นว่าวันนี้มาร่วมไว้อะไรน้องสาวนะครับ
จึงยังไม่ขอพูดเรื่องคดีใดในวันนี้
ก่อนที่จะเข้าไปเจอกับคุณแม่ในห้องรับรองแล้วก็ทักทายด้วยการสวมกอดแล้วก็หอมแก้มนะครับ
พี่เอสุภาชัยแล้วก็พี่อ้ำพัชราภาครับ
หัวแรงสำคัญเลยในการจัดงานครั้งนี้เดินทางมาถึงคริสตจักรนะครับ
เป็นที่เรียบร้อยเช่นกันเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมาเลยนะครับ
พี่เอเนี่ยเปิดใจกับสื่อมวลชนเธอร้องไห้ด้วยนะครับ
บอกว่าวันนี้ตั้งใจมาส่งน้องไปอยู่สวงสวรรค์
อยากเห็นบรรยากาศที่สวยเธอคิดถึงวันดีครับ
วันที่คุณแตงโมได้เข้าวงการคิดถึงภาพเก่าที่ได้ร่วมงานกัน
อยากนึกถึงวันเก่าที่ได้เดินทางร่วมกันมาเกือบสิบห้าปีในวงการบันเทิง
พี่เอบอกว่าความรู้สึกของพี่เอนะครับ
อยากให้วันนี้เป็นเหมือนความฝันไม่อยากให้เกิดขึ้นจริงเลยครับคุณผู้ชม
ต้องบอกนะครับว่าตลอดทั้งวันของวันนี้นะครับ
มีคนที่สนิทคุณตังโมนั้นเดินทางมาร่วมงานมากมายจริงนะครับคุณผู้ชม
แล้วก็ตอนนี้นะครับในช่วงเย็นนี้ก็มีคนเดินทางมาเยอะแยะมากมายโดยเฉพาะคนบันเทิงนะครับ
คุณเมพิชชนาธิ์พี่หนุ่มกัญชัยคุณหนิงปณิตานะครับ
เดินทางมามากมายเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะติดตามบรรยากาศตรงนี้นะครับ
ในการรายงานและในข่าวคุณผู้ชมได้เห็นคุณกระติกไปที่งาน
ผมมีข้อความที่คุณกระติกเขียนในช่อดอกไม้ที่มอบให้คุณตังโม
คุณผู้ชมอยากฟังไหมครับผมจะอ่านให้ฟังฮะ
แต่ว่าขออนุญาตใช้เป็นภาษาแบบที่เขาเขียนเลยนะจากเพื่อนถึงเพื่อนนะ
โม กูคิดถึงมึงนะ คิดถึงมากๆด้วย ขอบคุณพระเจ้าที่นำพาเรามาพบกัน
เป็นเวลาเกือบ ยี่สิบ ปีที่เราเป็นเพื่อนกันและอยู่ด้วยกันมา สนุกด้วยกัน ทุกข์ไปด้วยกัน ผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆ
กูดีใจนะที่กูอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมึงและมึงก็ได้อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน
แบ่งปันน้ำตารอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กูกับมึงมันคือมากกว่าเพื่อนมันคือครอบครัว สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามากๆ
วันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้วอยู่ในดินแดนสวรรค์ มึงอยู่ในใจกูเสมอ กูเสียใจ ที่กูดูแลมึง ไม่ดีพอ
นี่คือข้อความของคุณกระติกนะครับที่เขียนในการ์ดช่อดอกไม้ที่มามอบให้กับคุณแตงโมครับ
ค่ะคุณกติกก็ใช้เวลาอยู่ในงานประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะคะ
เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะคะ ที่นำช่อดอกไม้เข้ามาในงานแล้วก็ อยู่ตรงนี้ประมาณห้านาที อืม อ่า
ผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีลักษณะเหมือนกับเป็นการสะอื้นด้วย แล้วก็ มีคนหนึ่งเข้าไปปลอบใจนะคะเนี่ยค่ะ ครับ
คือวันนี้เป็นวันแรกที่มีพิธีไว้อาลัยเกิดขึ้นแล้วก็คนที่จะเข้าไปในงานทั้งสามวันตอนนี้ก็ต้องลงทะเบียนแล้วก็ลงทะเบียนกันเต็มหมดแล้ว
บางคนที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนได้การแสดงความอาลัยกับคุณแตงโมก็จะไปอยู่อีกจุดหนึ่งก็คือที่ท่าน้ำพิบูลสงคราม
ตามรายงานเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าผ่านมาสิบห้าวันท่าน้ำแห่งนี้เนี่ยจะมีแฟนๆของคุณแตงโมเอาดอกไม้สีขาวสีที่คุณแตงโมชอบเอาไปวางไว้เพื่อแสดงความอาลัยจนเต็มไปหมดแล้ว
แต่ว่าวันนี้ก็ยังเป็นวันที่มีคนเอาดอกไม้ไปวางไว้เป็นจำนวนมากทีเดียว นะคะ คือ บางคนเขาบอกลงทะเบียนไม่ทัน ไปงานไม่ได้ก็เปลี่ยนมาเอาดอกไม้มาวางไว้ที่ท่าน้ำเป็นจำนวนมากแบบนี้แทนนะคะ แล้วเราจะเห็นว่ามันเยอะขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน คือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาโอ้โฮ ขนลุกฮะ ครับ ไม่ไม่เก็บนะคะ เพราะว่ากลัวจะไปทำลายความรู้สึก
ของแฟนๆเอาเราไปฟังส่วนหนึ่งของความ
รู้สึกแฟนๆที่ได้เอาดอกไม้มาวางกันในวันนี้หน่อยค่ะ ข่าวเนี่ยเราเชื่อไหมว่าน้องแตงโมเนี่ยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุหรือว่าฆาตกรรมความรู้สึกเรา

คุณความดีและสิ่งที่เธอคิดอะค่ะ
จิตใจเธอเป็นคนที่ดี
ขอให้ผลแห่งความดีของเธอค่ะ
ช่วยให้คดีของเธอได้คลี่คลาย
ค่ะเนี่ย ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่ท่าน้ำพิบูลสงครามนะคะครับ
ดอกไม้เยอะเพราะเจ้าหน้าที่เขาบอกเขาไม่เก็บ

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งยืนยันว่ายังไม่ปิดคดีแตงโม

ที่เคยบอกว่าวันศุกร์วันศุกร์ไม่เอาแล้ว
แต่บอกว่าเดี๋ยวนะถ้ามีพยานหลักฐานนะ
ชัดเจนว่าพยานบนเรือให้การเท็จแล้วก็เดี๋ยวท่านจะดำเนินคดีนะฮะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิต

ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง

หรือว่าปิดคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ

เนื่องจากยังอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยเฉพาะผลทางนิติวิทยาศาสตร์
ที่ส่งไปให้ภาควิชานิติเวชศาสตร์
คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล

เพื่อร่วมตรวจสอบและคลี่คลายข้อสงสัย

นิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ

เช่นเดียวกับผลจากกองพิสูจน์หลักฐาน

ส่วนพยานบนเรือนะครับที่ให้การไม่ตรงกัน

หากพบว่าพยานคนใดให้การเท็จนะฮะ
ยืนยันว่าหลักฐานทั้งหมดตอนนี้เนี่ย

ตามที่สังคมมุ่งสนใจ

ขณะนี้ยังมีผู้ต้องหาแค่สองคน

ที่ถูกดำเนินคดีในข้อหากระทำการ
โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับ
ณขณะนี้เนี่ยพยานหลักฐานและการสอบสวนมาถึงณขณะนี้เนี่ย ยังไม่มีอะไรบ่งชี้ว่า เป็นคดีฆาตกรรมนะครับแล้วก็ยังไม่มีการสรุปสำนวน จนกว่ารายงานต่างๆจะครบถ้วน มันในรวมทั้งการออกหมายจับหรือเอ้ยการออกหมายเรียกหรือหมายจับบุคคลตั้งข้อหาเพิ่มมีไหม นำเรียนอย่างนี้ครับว่า
การรวมหลักฐานทั้งหมดแล้ว

อันนั้นทางฝ่ายสอบสวน
ซึ่งเราตั้งเป็นคณะสอบสวนนะครับ

แล้วจะมีการออกหมายออกออกหลังจากนั้นถ้าพบ

เราก็จะดำเนินการขั้นต่อไปนะครับ
ตอนนี้ทุกอย่างกำลังรวบรวมทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐาน
นะครับ พยานวัตถุพยานแล้วก็รายงานต่างๆ
เอาแล้วเรื่องใหญ่เรื่องประเด็นที่คนให้ความสนใจกันอยู่
ตอนนี้เกี่ยวกับสภาพศพของคุณแตงโมล่ะ
ถึงบาดแผลที่ศีรษะตามร่างกายฟันที่หัก
มันผิดปกติจากการจมน้ำเสียชีวิต
เรื่องนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
หากบุคคลใดมีข้อมูลหรือมีหลักฐาน
ให้นำมาส่งพนักงานสอบสวนให้ตรวจสอบครับ
ส่วนจะเชิญตัวคนไหนนะฮะมาให้ปากคำอีก
อันนี้ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของพนักงานสอบสวนแล้ว
เพราะว่าขณะนี้สอบปากคำพยานไปแล้วกว่า แปดสิบ คน
โดยจะนำคำให้การทั้งหมดพยานหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์

วิเคราะห์เพื่อสรุปเหตุการณ์ให้ได้ข้อเท็จจริงครับ

ก็ขอให้รอคนนี้ด้วยนะคะนายมงคลกิจ
หรือว่าตอนนี้มีฉายาใหม่แล้วค่ะสสเต้ศูนย์ศูนย์

วันนี้เนี่ยนะคะนายมงคลกิจเนี่ยทำหนังสือ
ถึงนายกรัฐมนตรีขออายัดศพของคุณแตงโม

แล้วบอกว่านี่เป็นคดีอาญายอมความไม่ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะหลังจากที่คุณเต้เนี่ยนะคะไปตามจุดต่าง

เพื่อที่จะขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดวันที่เกิดเหตุ
แล้วก็ได้มาหลายจุดไม่ได้อยู่จุดเดียวก็คือตรงกรฟผ.

คุณเต้มงคลกิจเขียนจดหมายถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชา
นะคะโดยบอกว่าเรียนดิฉันขอรวบย่อนะคะ
เรียนพลเอกประยุจันทร์โอชาในฐานะที่กำกับดูแลสตช.
เรื่องขอให้อายัดศพนางสาวนิดาหรือพัทรธิดาพัชรวีรพงศ์คุณแตงโมเนี่ย
อายัดก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา
โดยมอบให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์หรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชนสูตร
อีกครั้งหนึ่งให้สิ้นสงสัยคดีนี้เป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
ผู้เสียหายไม่ได้มีเพียงแค่บุพการีหรือญาติ
ยังมีพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้เสียหายเช่นกัน
ดูจากสภาพศพมีสิ่งที่น่าสงสัยว่าจะเป็นการเสียชีวิต

ซึ่งคดีนี้ในสังคมปัจจุบันยังมีข้อกังขาหลายด้าน
ถ้าสตชรีบปิดสำนวนในการทำคดีฝ่ายเดียว
เป็นคดีประมาทเกรงว่าประชาชนจะเสื่อมศรัทธา
ในกระบวนการสืบสวนสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งท่านกำกับอยู่จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา
อันนี้ก็คือส่วนหนึ่งนะคะที่มีการทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรี
แล้วหลังจากโพสต์จดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย
นายมงคลกิจก็โพสต์อีกครั้งหนึ่งนะคะในข้อความนี้ดิฉันขออ่านตามนี้เลย
ตำรวจนนทบุรีอึดอัดนะครับใช่หรือไม่
อันนี้เราอ่านตามโพสต์ของคุณเต้นะคะ เนี่ยค่ะตามนี้ ครับ
หลังจากที่ไปขอกล้องวงจรปิดจากกฟผไม่สำเร็จ
ก็ยังไม่หยุดค่ะยังไม่ย่อท้อค่ะ
คุณเป้ไปตามหาวงจรปิดในมุมอื่นแล้ววันนี้เขาก็ได้มาอีกมุมหนึ่งค่ะ
แล้วบอกว่ามุมกล้องมุมนี้เนี่ยชัดกว่าของกล้องกรฟภอีก
ปรากฏว่าจากภาพที่เห็นเนี่ยคุณเต้มงคลกิจบอกชัดเลยว่า
มีพฤติกรรมพยายามขับหลบกล้องของราชการ
แล้วเขายืนยันบอกว่าคุณตังโมตกน้ำที่บริเวณเทเวศ
และการเสียชีวิตของคุณแตงโมคือเหตุฆาตกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

วันนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเอาไปฟังกันหน่อยค่ะ
กว่าของกรพด้วยเพราะว่าเรือลำนี้
หลบกล้องราชการพฤติกรรมในการขับเรือไปกลับนะ
อย่างเช่นขาไปเนี่ยผ่านท่าน้ำนี้เข้าซ้ายนะครับ
ผ่านพระรามเจ็ดซ้าย สังฮีซ้าย พอเจอสภากลัวกล้องไปขวา
พอผ่านสภาไปซ้าย พอผ่านสภาไปซ้ายแล้วก็ไปพระรามแปดก็ซ้ายอย่างเดียว
แล้วก็เข้าขวาเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยเรือจะต้องชิดขวานะครับ
ขากลับเนี่ยต้องชิดขวาแต่ดันเข้าซ้ายตลอด
เข้าซ้ายตลอดแต่พฤติกรรมเปลี่ยนไป
คือผ่านพระรามแปดเข้าซ้าย สังฮีเข้าซ้าย พระรามเจ็ดเข้าซ้าย
แต่พอจะผ่านการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเข้าขวา
เข้าขวาแล้วก็พฤติกรรมที่บอกว่าตำรวจบอกตกตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่าตั้งแต่วินาทีที่สี่ทุ่มสามสิบสองนาทีเป็นต้นไป
ไม่มีใครนั่งท้ายเรือ นับได้นับได้ประมาณห้าคน

ตกเทเวศ แล้วก็เป็นเหตุฆาตกรรมไหมหรือว่าเป็นอุบัติ ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิม ตามตามหลักฐานที่มีอยู่นะ
ตามหลักฐานที่มีอยู่ เมื่อวานเก้าสิบแปดวันนี้เท่าไหร่ครับพี่
ถ้าวันนี้ถ้าเจอภาพนี้ไปเนี่ยจะร้อยแล้วเนี่ย

เมื่อวาน เก้าสิบแปด วันนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ

ซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของคุณตังโม
เรื่องที่คุณเต้ขอให้อายัดร่างคุณตังโม
ความเห็นของคุณโบคุณโบบอกว่าเป็นเรื่องทางกฎหมายค่ะ
แล้วคนที่จะสามารถขออายัดร่างคุณตังโมได้น่าจะเป็นคุณแม่เท่านั้นค่ะ